มาดูประเด็นต่อเนื่องจากกรณีน้ำท่วมอุบลกันหน่อยนะคะ
คือคุณบินอย่างที่ทราบไปว่าเปิดบัญชีส่วนตัว
ให้ประชาชนคนทั่วไปที่มีจิตอาสา
บริจาคเงินมาเพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปสมทบช่วยเหลือคนที่โดนน้ำท่วม
แล้วปรากฏว่ามีมิจฉาชีพซึ่งเป็นน้องอายุสิบสี่กับสิบหกปี
ปลอมบัญชีเพื่อมาสวมสิทธิ์นี้นะคะ
แต่ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจโรงพักวารินชำราบออกหมายเรียกทั้งสองคน
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเด็กอายุสิบสี่ปี
คนนี้ค่ะใส่หมวกแว่นแล้วก็แมสปิดบังใบหน้าแบบนี้
เดินทางมากราบขอโทษคุณบินต่อหน้าประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี
สำนึกผิดที่ได้ทำลงไปยืนยันว่าเป็นการโพสต์เล่นออกไป
สักประมาณสิบกลุ่มไม่ได้หวังเงินบริจาค
แล้วก็ตัดพอนะตอนนี้ตัวเองสูญเสียทุกอย่าง
แต่คุณบินเองตอนนั้นก็ไม่เชื่อหรอกนะเอาจริง
แล้วจะทำเล่นเนี่ยคุณบิวไม่เชื่อแต่ก็ให้อภัย
แต่ก็ให้อภัยแล้วสุดท้ายก็ถอนแจ้งความไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณบินเองก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นเวรกรรมต่อกัน
ขณะที่คนเป็นแม่ของเบสเนี่ยร่ำไห้เลยนะคะเสียใจ

แต่ตอนนี้คุณบินก็อยากให้สังคมให้อภัยน้องเขาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าทรายอายุสิบหกปี
ซายเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
บัญชีนี้เพิ่งไปเปิดมาเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
เพื่อรับเงินค่าคลอดบุตรแต่ยังไม่มีเงินโอนเข้า
ก็ถูกเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีก็คือเบสเนี่ยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อ้างอ้างบอกว่าจะให้แม่โอนเงินมาให้
แต่กลับเอาบัญชีนี้ไปแอบอ้างรับเงินบริจาค
หลังเกิดเรื่องคนก่อเหตุก็นำบัญชีกลับมาคืน
พบว่าไม่ใช่แค่นำเงินไปแอบอ้างรับเงินบริจาคนะคะ
แต่นำบัญชีนี้ไปแอบอ้างยืมเงินคนอื่นทางเฟซบุ๊กด้วย
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันทรายบอกเบสน้องจ๋าทำไมทำกับพี่แบบนี้
ทำไมถึงทำกับฉันได้แล้วจะบอกว่ามีผู้เสียหายเยอะเลยนะคะฟังเสียงทรายกันหน่อยค่ะ อบตก็ให้ไปทำเดินเรื่องของ
เรื่องเงินเด็กอะค่ะเดือนละสามร้อยเขาก็ให้ไป

บัญชีมา หนูก็ไปเปิดที่ออมสินมา แต่ว่าพอตังเงิน
เด็กไม่มีเข้าสักเดือนนะคะแล้วน้องก็มายืมแล้วทีนี้
ค่ะบัตรก็หนูก็ให้น้องยืมไปก่อนได้เดือนกว่าก็มาเกิด
ดเรื่องค่ะเขาก็ไปกู้คนอื่นมา ก็เขาใช้เฟซเขาไปกู้คนอื่นมาแต่ว่าเป็นบัญชีหนูชื่อหนูอะค่ะก็อยากจะขอ
พี่เนี่ยบอกว่าไม่ได้ทำนะคะ
แต่ตำรวจโรงพักวารินชำราบก็มีการออกหมายเรียกทั้งสองคนไปนั่นแหละ
เมื่อวานนี้คนชื่อเบสอายุสิบสี่ปีเดินทางไปพบกับตำรวจแล้ว
ส่วนวันนี้น้องซายอายุสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีแล้วก็แม่
จะเดินทางไปพบกับตำรวจโรงพักวารินชำราบตามหมายเรียก
แล้วก็ไปขอโทษคุณบินบรรลือฤทธิ์และชาวอุบลราชธานีที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ทำให้เดือดร้อนกันไปหมดโดยเฉพาะทางครอบครัวเธอตอนนี้
เธอบอกว่าเธอมีฐานะยากจนต้องเลี้ยงลูกวัยสิบเอ็ดเดือน
บัญชีที่เปิดแล้วก็นำไปแอบอ้างเนี่ยนะคะเป็นบัญชีสำหรับรับเงินค่าคลอดบุตร
หน่วยงานจะโอนให้ในสิ้นเดือนนี้ ทีนี้ไม่รู้ว่าจะติดปัญหาหรือเปล่า
เพราะว่าบัญชีถูกอายัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีปัญหาแน่นอน
โอนเข้าไม่ได้ถอนก็ไม่ได้ที่สำคัญซายบอกว่าตอนนี้ทั้งบ้านเนี่ย
มีเงินเพียง หนึ่งพัน บาท แล้วต้องเอา หนึ่งพัน บาทเนี่ยหนึ่งไปเป็นค่านมลูก
แล้วต้องเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีตามหมายเรียกของตำรวจด้วย
เมื่อวานพี่บินก็สอนน้องเบสไปบอกว่าหนูต้องซื่อสัตว์นะ
และถ้าหนูจะทำขายสินค้าออนไลน์หนูยิ่งต้องซื่อสัตว์กับลูกค้าทุกคนด้วย